อย่าย่อท้อ นี่คือพระราชดำรัสจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้ส่งให้กำลังใจต่อทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ในเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันสิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ
ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซีย จากที่ตามหลังอยู่ถึง ศูนย์ประตูต่อ สาม
เมื่อทีมชาติไทยได้ทราบว่าพระองค์ได้พระราชทานกำลังใจทำให้นักฟุตบอลทีมชาติไทย
ซึ่งอยู่ระหว่างการแข่งขันมีพลังแรงใจเกิดขึ้น จนสุดท้ายทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์ได้อีกครั้งในรอบ สิบสอง ปี
มจริยวัฒน์วงศ์ผู้จัดการทีมชาติไทยในตอนนั้นที่รับโทรศัพท์จากรองราชเลขาธิการ เชิญพระราชกระแสที่พระราชทานกำลังใจ แก่นักฟุตบอลทีมชาติไทยมาว่า
อย่าย่อท้อ เพราะพระองค์กำลังทอดพระเนตรอยู่ขณะที่รักษาพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช
และหลังจากได้รับกำลังใจ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก็สามารถยิงประตูได้ทันที และคว้าแชมป์กลับสู่ประเทศไทยได้อีกครั้ง

นาเมือง ด้วยหน้าที่ที่จะต้องนำทีมชาติไทยสู้เพื่อประเทศชาติ ยังคงทุ่มเทกำลังกายกำลังใจอย่างเต็มที่ในการฝึกซ้อม เพราะเป้าหมายในการที่จะป้องกันแชมป์คงไม่ใช่เรื่องง่ายของทีมชาติไทย แต่ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหา
และหลังจากได้รับกำลังใจทีมฟุตบอลทีมชาติไทยได้อีกครั้ง
ต่อพระองค์ท่านแล้วก็สำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ท่านเราก็เลยอยากแปลอักษรนะครับ
แล้วก็ทุกคนนะครับมีความสำนึกนะครับ
แล้วก็ต้องการอยากจะให้แฟนบอลชาวไทยรับรู้ว่านะครับ
พวกเรารักพระองค์ท่านเหมือนกับทุกคนรักพระองค์
ภารกิจของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในครั้งนี้
แน่นอนว่าเป้าหมายคือการคว้าแชมป์
เพื่อระลึกถึงในหลวงราชการที่ เก้า และชาวไทยทุกคนที่รอคอยให้กำลังใจ
แม้มีอุปสรรคที่ขวางกั้นไว้แต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้
เพียงนึกถึงคำที่พระองค์เคยรับสั่งไว้ว่า